ถ้าทุกคนนั้นร่วมมือกันป้องกันตัวเองสวมหน้ากากซะหน้ากากผ้าบ้างอะไรบ้าง
ก็จะช่วยแบ่งเบาในเรื่องการขาดแคลนหน้ากากอนามัยไปมากพอสมควรนะครับ
หลายอย่างอาจจะไม่ทันใจหลายอย่างอาจจะน้อยอยู่อย่างที่ทุกคนไม่ต้องการ
แต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลจำเป็นต้องบริหารให้มันให้มันเกิดความสมดุลนะครับ
ทั้งสองอย่างทั้งสุขภาพทั้งชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยทั้งหมด
ประเทศไทยคือประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็มีมาตรการของเรา
ความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ที่จะเอาชนะโควิดนี้ได้นะครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถามต
ก็เปลี่ยนเป็นโฟนตรงวีดีโอคอลตรงแล้วนะคะ
เพราะว่าเราจะไม่เชิญแขกรับเชิญมาในรายการนะคะ
คุณผู้ชมก็ตอบสนองนโยบายที่ช่วยกันรักษาระยะห่าง
เพราะว่าห่วงกันนะคะถึงอยากห่างกันเนี่ยค่ะ

มันก็จะเป็นลักษณะของตารางเดิมนะคะ
มีการแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อผู้หายป่วยกลับบ้านนะคะ
ผู้ที่ยังนอนรักษาอยู่ในโรงพยาบาล
แล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตซึ่งผู้เสียชีวิตยังมีแค่หนึ่งอยู่นะคะ

เหนือจากนี้ก็จะมีการแถลงจากศูนย์โควิด
อันนี้เรียกสั้นนะคะศูนย์โควิดของรัฐบาล
ก็จะมีแถลงแล้วแต่ว่าประเด็นในแต่ละวันเป็นแบบไหนนะคะ
แล้วก็อาจจะมีในรอบอื่นอื่นซึ่งรอบค่ำเนี่ยก็อาจจะได้เห็นกันทุกค่ำนะคะ

แต่ทีนี้ในส่วนของประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้

ในทางปฏิบัติที่อาจจะต้องค่อยปรับตัวกัน

ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันอาจจะขึ้นไปเรื่อย
หรือว่าในแต่ละวันมันอาจจะกระโดดจากรายวันขึ้นไป
ไม่ต้องตกใจนะคะอันนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อันนี้บอกกันมาเป็นเดือนแล้วไม่ต้องตกใจนะคะ

ในส่วนของการใช้มาตรการมันจะเข้มงวดขึ้นเรื่อย
อันนี้ต้องเตรียมปรับตัวเอาไว้นะคะ
ซึ่งรายละเอียดเอาเฉพาะแค่วันนี้ก่อนนะคะ
เราจะคุยกับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็คือศาสตราจารย์ดรนรมนภินโยสินวัฒน์ค่ะ

โศกได้ยินสัญญาณชัดเจนนะคะ
ได้ยินค่ะคุณจอมขวัญได้ยินชัดนะคะ

สิ่งที่มันคาราคาซังจากเมื่อวานเนี่ย
ก็คือพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
เดี๋ยวค่อยปริมณฑลเอากรุงเทพก่อนนะคะอาจารย์
คือกรุงเทพหลังจากที่ส่วนกลางนะคะศูนย์โควิด
มีการประกาศลักษณะของการใช้มาตรการต่างมา
โดยนายกแล้วก็ผ่านคอรมอลมาแล้วเนี่ยนะคะ
กรุงเทพมีประกาศของตัวเองเพิ่มเติม
ทีนี้มันเข้ารักษณะเดียวกันกับที่อุทัยธานีหรือบุรีรำทำมาก่อน

กรุงเทพเนี่ยจะมีการประกาศในเร็ววันนี้ไหมคะ
เรื่องของไม่ใช้คำว่าปิดกรุงเทพนะคะ
แต่เรื่องของการใช้มาตรการในการตรวจการเข้าออก

แต่กรุงเทพเป็นศูนย์กลางของผู้ติดเชื้อมากที่สุด
จะมีการประกาศความเข้มงวดในลักษณะของการเข้าออกกรุงเทพไหมคะ
นับจนถึงนาทีนี้ยังไม่เคยมีการพูดกันในประเด็น

ที่จะห้ามคนเข้าออกหรือว่าคัดกรองคนเข้าออก
แต่ว่ามีการประเมินสถานการณ์ต่อเนื่องอยู่ตลอด
ก็พร้อมที่จะยกระดับมาตรการเมื่อจำเป็นค่ะ ค่ะ

ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะกระตุกตัวกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพเป็นหลักนะคะ
ทีนี้พอเราประกาศให้หลายสถานประกอบการเขาหยุดเนี่ย

ไม่ต้องคิดในโคต้าของลูกจ้างพนักงานหรือเปล่า
คำถามคือในช่วงสองสัปดาห์ที่บางที่เขาหยุดเนี่ยนะคะ

ว่าจะมีการเดินทางกลับภูมิลำเนาไหนหยุดแล้ว
ว่าอยากจะขอความร่วมมือกับประชาชนนะคะ ในห่วงเวลานี้ที่ปิดสถานบันเทิงทั้งหลาย
ขอให้อย่าเดินทางโดยไม่จำเป็นนะคะ คือถ้าจำเป็นค่อยไปแต่

เพราะเรายังไม่ได้ห้ามให้ออกนอกพื้นที่เนี่ย

จึงต้องขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยนะคะว่า
วันเท่านั้นเองนะคะช่วยกันนิดหนึ่ง

เราเรียนลองแทนใจถ้าที่ฉันเป็นพนักงานนะคะ

แล้วเราก็คิดว่าเราไม่ได้ป่วย

คือแหมไหนก็หยุดแล้วกลับบ้านดีกว่า
คือกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะมันต้องเป็นยังไงคะ
มันควรจะเป็นอำนาจของวงที่เล็กลงมา
คือของกอทมหรือว่าแล้วแต่ผู้ประกอบการ
ซึ่งเป็นนายจ้างเลยคะอาจารย์
ก็เรายังไม่ได้ห้ามในการที่จะเดินทางเข้าออก

แล้วก็ต้องเป็นนายจ้างเองด้วยนะคะ
ที่จะช่วยทำความเข้าใจกับลูกจ้าง
แล้วตัวลูกจ้างเองก็ต้องร่วมมือกับทางภาครัฐด้วยนะคะ
ที่พบอะ อยู่กันในสถานที่อย่างเช่น อย่างเช่นสนามมวยที่พบว่าเป็นเคสจำนวนมากนะคะไปในที่เดียวกัน จึงต้องออกมาตรการนี้ออกมาก่อนอืม
ส่วนในประเด็นที่ว่าพอหยุดแล้ว
เขาจะเดินทางกลับไปภูมิลำเนาหรือไม่เนี่ย
ตรงนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะไปบังคับห้ามได้
ก็คงจะต้องขอความร่วมมือในเบื้องต้นก่อน

อืมค่ะอาจารย์คะ
ขอความร่วมมือก่อนนะคะ

นอกเหนือจากนะตอนนี้เราเป็นการขอความร่วมมือ
แต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยน่าจะมาในช่วงสัก สองสามวันไม่เกินไหมคะอาจารย์
คืออย่างนี้ค่ะที่ถามซ้ำไปซ้ำมาเนื่องจาก
คือเราลองคิดแทนใจตัวเราพอเราเป็นประชาชน
คิดว่าแหมมันเราก็อยากจะกลับเราก็อยากจะกลับไปหาพ่อแม่
คือทีนี้ถ้าสมมุติมันไม่ได้มีมาตรการชัดเจน

คือในช่วงวันสองวันเนี่ยคนอาจจะตัดสินใจออกแล้วก็ได้ค่ะอาจารย์
ก็ เดี๋ยวทางรัฐบาลคงจะต้องประเมินสถานการณ์นะคะ

แม้กระทั่งคนกรุงเทพที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในต่างจังหวัดนะคะ
ก็ขอความร่วมมือว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยให้ออกจากที่พักอาศัยให้น้อยที่สุด

และถ้าไปเนี่ยก็ต้องให้ความระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ
ที่จะไม่ไปแพร่เชื้อให้คนอื่น
หรือไปรับเชื้ออื่นๆกลับมา
ความแออัดทั้งหลายนะคะที่เขาต้องดำเนินการตามมาตรการที่ได้ประกาศไปเมื่อวานต้องทำตามมาตรฐานของสาธารณสุขมีมาตรการคัดกรองตั้งแต่ตรวจวัด
ณหภูมินะคะถ้าเป็นร้านอาหารก็จะต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยในการฆ่าเชื้อจุดสัมผัสต่างๆเหล่านี้ค่ะที่เราต้องร่วมมือร่วมใจกันทั้งภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนด้วย
ค่ะอาจารย์คะทีนี้ถ้าเราฟังการแถลงของเมื่อวาน
ซึ่งเนื่องจากผ่านคอรมอด้วยเนี่ยนะคะมันก็เลยจะมีการแถลงหลายรอบ
ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าหลังจากนี้เนี่ยอำนาจส่วนหนึ่งจะอยู่ที่ผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็คณะกรรมการสาธารณสุขที่มันมันถูกระบุเอาไว้ในกฎหมายเนี่ยนะคะ
ซึ่งแต่ละจังหวัดจะเลือกใช้วิธีการเข้มงวดอย่างบุรีรำอุทัยธานี
หรือว่าจังหวัดถัดมาที่เริ่มมีข่าวแล้วเนี่ย
คือณตอนนี้เข้าใจตรงกันทั่วประเทศว่าอยู่ที่ผู้ว่าเป็นหลักหรือเปล่าคะ
เมื่อวานนี้ และถ้าหากว่าถูกยกระดับมาตรการอะไรเนี่ย
ที่ผ่านครม.แล้วเมื่อวานค่ะ
เรียนถามในในแง่ของกรุงเทพมหานครนะคะอาจารย์คือกรุงเทพเนี่ยสมมตินะคะถ้าหลังจากนี้จะใช้มาตรการที่เข้มงวดกว่านี้
ซึ่งเราคงไปถึงตรงนั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าเข้มงวดแค่ไหน
คือมันมีความยากไหมคะคือคนอาจจะนึกภาพไม่ออก
คือเราเห็นต่างประเทศทำเนี่ยเรารู้สึกทำไมเราไม่ปิดทำไมเราไม่ปิดเนี่ยนะคะ
คือส่วนของกรุงเทพมันมีความน่ากังวลแตกต่างจากกรณีต่างประเทศหรือจังหวัดอื่นไหมคะ
ก็ตรงนี้เองเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีก็พิจารณาโดยรอบคอบว่าถ้าหากว่าเราปิดเลยเนี่ย

ใช่ไหมคะสำหรับผู้ที่ยังสัญจรไปมาในพื้นที่ตรงนี้

เป็นการติดเชื้อจากสถานที่ที่แออัดที่ไปร
กันจำนวนมากในผับในสนามมวยนะคะเราถึงได้ปิดนี้ก่อน
แล้วค่อยประเมินสถานการณ์กันต่อนะคะว่าถ้าควบคุมได้เนี่ย
ต่อไปได้แต่ถ้าสถานการณ์เริ่มที่จะยกระดับอย่างไรก็ดี
มาตรการก็ต้องมีการยกระดับให้สอดคล้องกัน
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองก็พร้อมที่จะจัดมาตรการนะคะ
นี่เราต้องประเมินกับข้อมูลด้วยว่าตรงไหนถึงจะเหมาะสม
เราก็ต้องพิจารณาผลกระทบที่รอบด้านนะคะ
คือยังไงซะเนี่ยนะคะลักษณะสถานประกอบการที่ประกาศมา
อันนี้เข้าใจได้คือคือเข้ารักษณะที่ควรจะปิดนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดสดนะคะ
หรือว่าเป็นร้านขายของขนาดเล็กขนาดกลาง

ที่ถ้าจะปิดจะปิดท้ายเลยไหมคะ?
อย่างที่เรียนที่มีการคัดกรองอุณหภูมิ
ก่อนที่ ผู้เข้ามาใช้บริการจะเข้ามาได้นะคะ

มีการฆ่าแพร่เชื้อแพร่เชื้อบริเวณที่จะมีการสัมผัสอย่างเคาน์เตอร์
ให้บริการโต๊ะเก้าอี้ทั้งหลายที่จะมีการไปสัมผัสประตูลูกบิดประตูเหล่านี้
ต้องทำตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราขอทางรายการเรานะคะ
เดี๋ยวเราจะโฆษณาแวบเดียวค่ะแล้วก็ในระหว่างโฆษณา
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเช็คสัญญาณกับทางโฆษกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าจะได้ไม่ป้องกันไม่ให้มันดู

แต่ว่าระหว่างนี้เดี๋ยวเราเช็คสัญญาณกับทางโฆษกนะคะสักครู่ค่ะ

สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญค่ะ

จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณกันนะคะ

คือดิฉันพยายามจะจะลงไปในรายละเอียดของกรุงเทพมหานคร
เพราะว่ากรุงเทพคือมีพื้นฐานหลายเรื่อง
ที่อาจจะเป็นปัญหาในการบริหารจัดการพอสมควรนะคะ

ทำไมให้แบบทำไมไม่ให้แบ่งการทำงานจากบ้าน

ก็แต่ละส่วนบริษัทนะคะสามารถที่จะใช้อำนาจของตัวเองทำได้เลย
แต่ทีนี้มีหลายอาชีพต้องยอมรับตรงไปตรงมา
ประเทศเรายังมีหลายอาชีพนะคะคุณผู้ชมที่หาเช้ากินค่ำ

อันนี้อันนี้จะลำบากในการคุมแน่ถ้าเข้มงวดไปจนถึงเทียบกับต่างประเทศที่บอกว่า
พยายามให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านยังไม่ให้ออกมา
อาจารย์มีการประเมินเบื้องต้นไหมคะว่ากรุงเทพเนี่ยสุดท้ายแล้วจะไปถึงขั้นตอนนั้นไหมคะ

ใช่คือเหมือนขอความขอความร่วมมือให้อยู่ในบ้านก่อนอย่าง
ดิฉันไม่แน่ใจว่าควรจะเป็นกี่วันเพื่อจะล้างเมืองหรือเพื่อจะคุมเชื้อนะคะ
คือณวันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ประกาศให้ทำอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณจอมขวัญทราบ
แต่ว่าเราขอความร่วมมืออย่างเมื่อสักครู่ที่บอกถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ห้าม
คือเรารู้ว่ายังมีคนอย่างที่คุณจอมขวัญบอกต้องหาเช้ากินค่ำเขายังต้องออกจากบ้าน
เรายังไม่ได้ห้ามแต่ขอความร่วมมือคนที่ไม่จำเป็นนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยู่ในที่พักตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ
ออกมาเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นแต่ให้เตรียมความพร้อมนะคะทุกคนก็
ถ้ามีการยกระดับอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็คงจะต้องเตรียมความพร้อมกันทุกภาคส่วนนะคะ
ค่ะเนื่องจากตอนวันนี้เนี่ยนะคะในในรายการเราจะไม่ได้คุยกับทางกรมควบคุมโรคเลยนะคะ
เรียนถามเผื่อท่านโฆษกเผื่อจะมีข้อมูลอยู่ในมือคร่าวนะคะ
คือจากการที่ได้คุยกับคุณหมอหลายท่านก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
คือค่อนข้างมีความเป็นห่วงเรื่องของกรณีสนามมวย
นี่ยังไม่รวมกรณีที่ กรณีสิบกว่าคนที่นั่งกินข้าวสังสรรค์กันนะคะ
คือกรณีสนามมวยมีการประเมินกันในที่ประชุมเยอะไหมคะว่า
ลักษณะที่เกิดขึ้นที่สนามมวยเนี่ยจะแพร่ไปได้ไกล
และจะแพร่จำนวนคนไปได้มากแค่ไหนคะอาจารย์
ไม่มีการพูดถึงตัวเลขอะนะคะแต่ว่าเราทราบดีว่าเป็นจุดที่มีการแพร่ระบาด
เพราะว่าพฤติกรรมเวลาเข้าไปอยู่ในสนามมวยเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกัน
มีการตะโกนเชียร์น้ำลายรถใส่กันมีการกอดกันเวลาดีใจอะไรอย่างนี้
มันก็เลยเป็นพฤติกรรมที่นำไปสู่ความเสี่ยงในการแพร่ระบาด
เช่นเดียวกันกับในผับที่เราพบแล้วมาด้วยกันสิบกว่าคนแล้วติดเชื้อด้วยกันเนี่ยพอสอบถาม
ก็พบว่าดื่มเหล้าแก้วเดียวกันนะคะสูบบุหรี่มวลเดียวกัน
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราได้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้แนะนำมาตลอดว่าไม่ควรทำ
แต่ด้วยเหตุที่สถานที่เป็นแบบนั้นนะคะพฤติกรรมมันก็เลยนำไปสู่ความเสี่ยงที่ว่าเลยปิดก่อนนะคะสอง ประเภทนี้ที่ว่าสถาน บันเทิงที่เป็นผับสนามมวยสนามกีฬาสนามม้าที่มีการเชียร์เนี่ยค่ะอืมอืม
แต่ ว่าถ้าตอบคำถามคุณจอมขวัญว่ามีการประเมินไหมว่าจากวันนั้นที่ไปที่สนามมวยเนี่ยมีผู้ที่คาดว่าจะติดเชื้อเป็นจำนวนเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ได้มีการพูดกันแต่ ว่าตัวเลขที่ปรากฏออกมาแล้วก็ก็พอเห็นนะคะ ค่ะ อืมค่
วันนี้ก็มีเพิ่มอีกสิบสามรายที่มาจากสนามมวย
ก็แสดงว่ามาตรการที่เราทำเนี่ยวันนี้ก็จะไม่มีเหตุที่จะมาจากสนามมวยแล้ว
คืออย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติเราดูจากพฤติกรรมที่ทางรัฐบาล
คือจริงแล้วเห็นว่าคนตามข่าวกับรัฐบาลห่วงจุดเดียวกัน

คือสนามมวยเนื่องจากพฤติกรรมเป็นลักษณะแบบนั้น

มีคนเริ่มติดแล้วจริงเนี่ยนะคะ

ดูอาการของแต่ละคนคือลูกต่อเนื่องอะค่ะ
เช่นบางคนเขาอาจจะกลับไปต่างจังหวัดนะคะ

ซึ่งเมื่อวานนี้ได้คุยกับคุณหมอท่านหนึ่งในรายการนะคะ

ของสนามมวยเนี่ยค่อนข้างหนักเหมือนกัน

ว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยโดยที่ไม่ต้องรอถึงสงกราน

ทีนี้พอประกาศไม่เรื่องสงการไม่มีแล้ว
คือสนามมวยเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการติดเชื้อ

มันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นไปแล้ว

แต่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นไปแล้วในกรณีนั้นเนี่ย

เฝ้าระวังอยู่ว่าจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อ

แต่นอกนอกจากสนามมวยแล้วเนี่ยเรา
ได้หารือกันถึงกิจกรรมที่มีการ
รวมคนจำนวนมากลักษณะที่
จะทำให้นำไปสู่การแพร่เชื้อได้เช่นเดียวกัน

กิจกรรมทางศาสนาวัฒนธรรมต่าง

เพื่อที่จะลดความเสี่ยงตามที่คุณจอมขวัญบอกว่า
ที่จะมีการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก

มีบางลักษณะเช่นอย่างสถานสถานศึกษา

แต่ทีนี้ในบางหน่วยงานของรัฐ
ในกรณีการรับคนเข้าทำงานสอบบรรจุคน
หรือคือต่างเหล่านี้เนี่ย
ถือว่าโดยหลักการนะคะที่คุยกัน
คือให้เลื่อนไปก่อนหรือว่าขึ้น

แล้วถ้าจำเป็นจะต้องยังดำเนินการอยู่
จะต้องใช้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
ก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคม
คือถ้ามีการสอบก็ต้องนั่งห่างกัน
อย่างน้อยหนึ่งเมตรนะคะ

จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
ซึ่งในส่วนของวิธีปฏิบัติจริงเนี่ยนะคะ

คือ ตัดสินใจได้เองของหน่วย

คือว่าเว้นระยะห่างมีการคัดกรอง
หรือสุดท้ายแล้วให้ขึ้นอยู่กับผู้ว่า
ของพื้นที่ที่เขาจะใช้ในการสอบรับคน
รับสมัครคนคะอาจารย์
ตัวส่วนราชการเองเนี่ยพิจารณาได้เองเลยว่าตัดสินใจเลื่อนหัวหน้าส่วนราชการเลื่อนได้ หัวหน้าส่วนราชการถ้าไม่แน่ใจสอบถามไปยังผู้บังคับบัญชาที่เหนือไปกว่าได้หรือไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัด ค่ะ
ได้ว่าอันนี้จำเป็นจะต้องทำ
ถ้าทำทำแบบนี้เป็นไปตามมาตรฐานไหม
แล้วก็เขาก็จะหารือกับคณะกรรมการควบคุมโรค
ในจังหวัดได้นะคะแต่วันนี้
หลักการของเราที่เป็นสำคัญก็คือเอาสุขภาพ
และความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้ง

นั่นหมายความว่าภารกิจอื่นใดเนี่ย
แล้วก็ผลกระทบอื่นใดเนี่ยเป็นลำดับรองทั้งหมด
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยอะไรที่เลื่อนได้งดได้ทำก่อน
นะคะเมื่อวานมาตรการที่ออกมาจึงได้บอกว่าให้ยกเลิก
กิจกรรมทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดนะคะ
คือในในช่วงที่ผ่านมานะคะท่านโฆษกคือสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ย
คือจริงจริงแล้วทางสาธารณสุขนะคะมีการเอ่อ
แถลงตัวเลขรายละเอียดเนี่ยทุกวันอยู่แล้วนะคะ
ของแต่ละจังหวัดบ้างของแต่ละพื้นที่บ้างเนี่ย
จะเห็นตัวเลขคำถามคือว่า ตัวเลขของรายจังหวัดก่อนนะคะ
ตัวเลขของรายจังหวัดสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะถูกยืนยันโดยเอามารวมที่สอทอในการแถลงอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าแต่ทีนี้ในส่วนของการการใช้วิธีการยืนยันตัวเลขค่ะ
ว่าบางจังหวัดใช้ตัวเลขบอกว่าเนี่ยณตอนนี้มีตัวเลขของคนในจังหวัดเท่านี้
คำถามคือตอนที่จังหวัดประกาศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นก่อนหรือหลังกลับไปรวมตัวเลขที่สาธารณสุขคะ
ตรงนี้ต้องถามทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตตรวจสอบยืนยัน
ก่อนที่จะตอบออกไปนะคะจะได้ถูกต้องว่าเป็นตัวเลขเวลาเขาแถลงที่สาธารณสุขเนี่ย
เป็นก่อนหรือหลัง แล้วครั้งหน้าจะมาบอกคุณคุณจอมขวัญให้ชัดเจน ค่ะ ได้
อยากจะต่อไปแล้วพี่นะคะ ได้ค่ะคือคืออย่างนี้ค่ะไม่ใช่อะไรเพราะว่าพอพอหลังหลังเนี่ย
เห็นลักษณะของการแบ่งส่วนคือให้อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด
ไม่แน่ใจว่าตัวเลขนี้ที่มันผลิออกไปมันถูกรวมแล้วหรือยัง
แต่โดยหลักการเนี่ยค่ะในส่วนกลางของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาจะมีสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
โดยหลักการเนี่ยเขาก็จะรับรายงานขึ้นมาจากสาธารณสุขจังหวัด
เราก็รวมตัวเลขกันที่ส่วนกลางนะคะเป็นเช่นนั้น
ทีนี้นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะถ้าหลังจากนี้
เนื่องจากเราเห็นบุรีรำเริ่มมาก่อนเลย

ฉันไม่แน่ใจว่าแต่ละจังหวัดจะสามารถตัดสินใจยังไงได้หลังจากนี้นะคะ
แต่คำถามก็คือว่าคือหลังจากนี้ถ้ามีจังหวัดใดก็แล้วแต่
เลือกใช้มาตรการ คัดกรองเข้มงวดในการเข้าออกเขตจังหวัดเขา
คือไม่ใช่เรื่องน่าตกใจแล้วใช่ไหมคะก็คือทำได้อยู่แล้วล่ะถูกไหมคะอาจารย์
จริงอยู่ในมาตรการด้วยเมื่อวานที่คอรมอลเห็นชอบ
ก็คือเพิ่มกลไกการกำกับดูแลในระดับพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้น
ที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดหรือกำหนดมาตรการที่เหมาะสมในการจำกัดพื้น
ที่เสี่ยงตามข้อมูลที่มีการแพร่ระบาดแล้วก็แจ้งมาตรการ

เขาก็ต้องแจ้งมาตรการนั้นมาที่ศูนย์บริหารสถานการณ์
การแพร่ระบาดโรคติดต่อที่ท่านนายกเป็นประธาน
จะได้รับทราบแล้วก็ให้ความเห็นชอบโดยเร็ว

เขาก็ต้องรายงานผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกวัน
มาที่ศูนย์ให้ท่านนายกได้รับทราบนะคะ

พรบโรคติดต่อมาตราสามห้าค่ะ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวฉันลองลองคุยในระยะกลางนะคะ
คือหลังจากที่เราประกาศหยุดหลาย
หลายลักษณะการประกอบการ สิบสี่ วัน
ในขณะที่ตอนนี้ยังขอความร่วมมืออยู่
ที่พยายามไม่ให้เคลื่อนตัวออกไปในพื้นที่อื่นนะคะ

แล้วก็ไปผนวกกันกับสงกรานไม่หยุดเนี่ยนะคะ

ฉันเอาระยะสั้นกันแล้วกันค่ะอาจารย์นรมน
ว่าอย่างน้อยระยะสั้นเนี่ยเราคิดว่า

แม้ว่าจะพยายามตรึงให้ได้นานที่สุดก่อนเข้าสู่ระยะสาม

กราฟการติดเชื้อค่อยหันหัวขึ้นแบบกราฟชันนะคะ

มันน่าจะเกิดสักช่วงเดือนไหนคะ
น่าจะเป็นเดือนสิงหาคม

แต่ว่าตรงนี้มันต้องประเมินการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแบบเรียกว่า

ตัวตัวการประเมินมันก็จะเปลี่ยนไป
ตรงนี้อยากจะให้ฟังจากทางสาธารณสุขที่เขาแถลง

ของที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
เก้า เรามองในภาพรวม
ไม่อยากจะไปเน้นตรงระยะสองระยะสาม

เรามีสถานพยาบาลเพียงพอไหมเรามี

จึงได้กำชับให้มีการจัดหาและเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์
รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็น
ให้มีปริมาณที่เพียงพอสำหรับรับมือระยะที่สาม

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการเตรียมความพร้อมตรงนี้อยู่
จะเป็นสถานพยาบาลเตียงผู้ป่วยคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัคร
ยาเวชภัณฑ์เครื่องมือชุดป้องกันโรคทั้งหลาย ตรงนี้เมื่อวานก็มี
รายงานเข้ามาของกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่ามีอยู่เท่าไหร่
และถ้าจะต้องรองรับระยะสามจะต้องมีเพิ่มอีกเท่าไหร่
มีแผนรองรับอย่างไรมีอยู่ในแผนหมดค่ะ ค่ะขอคำถามสุดท้ายค่ะ
ตอนนี้เรามีเรามีแนวคิดที่ว่าอาจจะขอขอความช่วยเหลือในแง่ของ
ให้บุคลากรหมอพยาบาลโดยเฉพาะจากจีนเนี่ยนะคะซึ่งเขาก็เขาก็เห็นความสำเร็จของเขาชัดเจนเนี่ย
มีแนวคิดที่จะนำหมอพยาบาลเข้ามาช่วยของไทยในเวลาที่ใกล้จะพีคไหมคะ
ท่านดอนก็บอกว่าทางจีนเองเนี่ยก็ได้เสนอความช่วยเหลือมาหลายทางด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเรื่องหน้ากากอนามัยแล้วก็เรื่องวิธีการในการที่จะช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของโรค
ตรงนี้ก็อยู่ในการหารือที่ทางกระทรวงการต่างประเทศคงจะดำเนินการ
แล้วนำมากลับเรียนท่านนายกแล้วก็ได้มาบอกกับพี่น้องต่อไปค่ะ
ค่ะเอ๊ะค่ำนี้เราจะได้เห็นนายกไหมคะ
ถ้ำนี้ยังไม่มีนะคะคิดถึงไหมคะ

คงยังไม่ใช่ค่ะคือท่านนายกเป็นห่วงประชาชนมาก
แล้วก็ท่านอยากจะสื่อสารกับประชาชน นะคะ ค่ะ
ให้ได้รับทราบว่าท่านเป็นห่วงขนาดไหน
ก็อยากจะให้ประชาชนได้รับทราบว่ามีการดำเนินการอะไรไปบ้างแล้ว
เมื่อวานนี้ท่านก็อยากจะบอกให้ประชาชนได้ทราบว่ามาตรการที่คอรมอออกมาโดยละเอียดเนี่ย
มีมาตรการที่เข้มงวดขนาดไหน
ขอให้ประชาชนสบายใจว่าตอนนี้กว่าคนจะเข้ามาในประเทศไทยได้
ไม่ใช่แค่จากประเทศเสี่ยงสี่บวกสองนะคะ
ตอนนี้จากประเทศที่เป็นพื้นที่ระบาดต่อเนื่องด้วย
มีใบประกันสุขภาพอีกยืนยันว่าถ้าเข้ามาเจ็บป่วยมีการดูแลได้ ค่ะ
เข้ามาต้องยอมรับมาตรการการกักกันของภาครัฐของเรา

ฉะนั้นตรงนี้ก็จะลดโอกาสที่จะมีเชื้อจากต่างชาติเข้ามาน้อยมาก
พอคุมตรงนี้ได้ที่เหลือเนี่ยก็คือคุมการแพร่ระบาดในประเทศ

คือถ้าสมมุติคนจะตามข่าวอันนี้อย่างใกล้ชิด

ก็คือรอบของกระทรวงสาธารณสุขจะมาช่วงสายนะคะ
แล้วก็ศูนย์โควิดน่าจะมาบ่ายสองของทุกวันใช่ไหมคะ

ในขณะที่ของนายกเนี่ยถ้าจะบอกว่าทุ่มตรงของทุกวันเนี่ย
ยังไม่ได้ระบุไว้ว่าต้องเป็นทุกวันถูกไหมคะ
ยังไม่ทุกวันค่ะท่านก็จะดูว่ามีเรื่องที่ท่านอยากจะสื่อสารกับประชาชนไหม

แล้วได้ไงจะได้แจ้งให้ทราบต่อไป
แต่ว่าในหัวใจของท่านตอนนี้มีแต่ประชาชน
ค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าเราอาจจะได้คุยกับอาจารย์นฤมลบ่อยหน่อยนะคะช่วงนี้

ขอบคุณอาจารย์สำหรับวันนี้ก่อนค่ะ

เสียงที่ได้ยินมาค่อนข้างมากเนี่ยนะคะคือคือแน่นอนดิฉันไม่แน่ใจว่าเสียงไหนมากน้อยกว่ากันนะคะ
แต่ว่าเสียงที่ได้ยินค่อนข้างดังเนี่ยนะคะก็คือว่าเอ๊ะทำไมไม่ปิดเมืองเลย
คำว่าปิดเมืองคือปิดจังหวัดถ้าเราจะถามจังหวัดที่ชัดเจน
สมมุตินะคะถ้าจะมีสักจังหวัดหนึ่งที่น่าจะปิดเลยเนี่ย
คำตอบก็คือกรุงเทพนะคะเพราะว่าการระบาดจำนวนมากเกิดขึ้นในกรุงเทพ
กระจุกตัวมากที่สุดในกรุงเทพและกรุงเทพเนี่ยก็เป็นจุดที่คนมองว่า
เอ๊ะเสียงดังขนาดนี้ส่งเสียงขนาดนี้เหมือนคนน่าจะพร้อมให้ปิดกรุงเทพ
แต่คำถามก็คือว่ามีมิติอะไรอีกบ้างที่กรุงเทพมหานครเองยังพิจารณากันอยู่
แล้วก็ยังไม่ใช้มาตรการที่เข้มงวดในขั้นปิดกรุงเทพสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีคำถามเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครอยู่หลายคำถามนะคะ
พูดตรงไปตรงมาไม่ใช่ว่ากรุงเทพสำคัญกว่าที่อื่นนะคะ
แต่ว่าจำเป็นเพราะว่ากรุงเทพมีการกระจุกตัวของการติดเชื้ออยู่มากตั้งแต่ต้นนะคะ
เพราะฉะนั้นมาตรการของกรุงเทพเนี่ยถ้าออกมาเข้มแข็งนะคะ
ก็จะมีส่วนช่วยเรื่องนี้ได้มากทีเดียวช่วยจังหวัดอื่นได้มากทีเดียวด้วยนะคะ
เราอยู่ในสายกันกับโฆษกกรุงเทพมหานครนะคะร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองค่ะโฆษกสวัสดีค่ะ

อันนี้จะเป็นคำถามที่เข้มงวดสุดแล้วค่ะในในทีมกรุงเทพกันเองเนี่ยมีมีข้อพิจารณาไหมคะ
ว่าว่าอะไรถึงเท่าไหร่แค่ไหนถึงจะถึงจะเข้มงวดในการปิดทางเข้าออกกรุงเทพนะคะ
ผมจะขอตอบในฐานะโฆษกของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งในการที่จะรับผิดชอบเรื่อง สาธารณสุขของทั้งประเทศนะครับ
ก็ต้องเข้าใจว่ามาตรการการปิดกรุงเทพก็คือการที่ป้องกันไม่ให้มีกิจกรรมอะไรเลยในกรุงเทพมหานคร
รวมถึงการทำงานของคนทุกทุกอย่าง คือให้คนอยู่บ้านอย่างเดียว แล้วไม่ทำอะไรเลย แล้วมีหน้าที่ในการตรวจหาผู้ป่วย
ซึ่ง มาตรการนะครับก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่เราเตรียมไว้แต่ในตอนนี้ผู้ป่วยนะครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ทำงานกับเรา
ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ ติดเชื้อจากคนที่มาจากต่างประเทศหรือคนที่อยู่ในกลุ่มที่ติดเชื้อ จากคนที่มาต่างประเทศ
ซึ่งอยู่ใน ขั้นตอนของการที่จะหาตัวผู้ป่วยได้อยู่แต่ถ้ามันถึงมาตรการที่จะถึงขั้นที่ว่าเราไม่สามารถหาตัวใครได้แล้ว
ใครๆก็มีสิทธิ์ติดได้นะฮะมาตรการการปิดกรุงเทพนี่คือเป็นมาตรการที่อยู่ในขั้นที่ต้องทำแน่นอนครับ
แต่ตอนนี้ เหตุผลที่เรายังไม่ปิดกรุงเทพก็คือเรายังตามหาตัวผู้ป่วยได้ได้ส่วนใหญ่อยู่ครับ อืมคือกรณีก็คือ
กรณีนั้นก็คือเข้าระยะ ระยะที่สามแบบแบบ แบบพีคมากใช่ไหมคะถึงจะถึงจะใช้คำว่าเข้ารักษณะปิดกรุงเทพคือทุกอย่างหยุดหมด
เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายมากครับเราสามารถทำได้เลยแต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถหาตัวผู้ป่วยได้
มันก็จะส่งผลกระทบทำให้อาจจะต้องปิดยาวนานมากๆ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยังควบคุมหาตัวผู้ป่วยได้อยู่
แต่ถ้าเกิดถึงขั้นที่ว่าคุณเดินไปไหนก็แล้วแต่คุณมีสิทธิ์เสี่ยงสูงเราก็ทำการปิดแน่นอนครับ
ไม่ให้มีการทำกิจกรรมอะไรใดทั้งหมดรวมถึงการทำงานครับผม
โศกค่ะขอความรู้อย่างนี้นะคะว่าเวลาที่คุยกันในที่ประชุมเนี่ย
การที่บอกว่าคือขั้นตอนที่จะไปเข้มงวดถึงขนาดปิดกรุงเทพให้ทุกคนหยุดทุกสิ่งอย่างแล้วก็ทุกคนอยู่ที่บ้าน
คือณตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่บอกว่าหาตัวผู้ป่วยไม่ได้แล้วเนี่ยหมายหมายความว่าอะไรคะ
ก็คือตอนนี้ครับอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายที่อย่างเช่นมีการติดเชื้อจากการที่ไป ดื่มกินด้วยกันเนี่ย
เราก็สามารถหาคนได้ว่าเขาไปทำอะไรมาคนที่ไปดื่มกินด้วยกันในวงนั้นเนี่ยมีใครที่ติดเชื้อบ้าง
ซึ่งไม่ได้ติดทุกคนแล้วก็คนที่รอบตัวเขาเนี่ยติดขนาดไหนซึ่งอยู่ในวงแคบอยู่
อย่างอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือสนามมวย สนามมวยเนี่ยคนที่ติดเคสรายใหม่ๆติดเชื้อรายใหม่ๆส่วนมากจะมาจากสนามมวยนะฮะ เห็นเป็น ค่ะ
เริ่มไปต่างจังหวัดแล้ว อย่างกรณีเนี้ยครับ เราก็ยังตามหาคนรอบตัวของเขาได้อยู่ว่าเขาเนี่ยติดเชื้ออยู่
แต่ถ้าเกิดเกิดกรณีที่คนไปสนามมวยแล้วไปแพร่ให้คนรอบตัวติดเชื้อที่ทำงาน แล้วคนที่ทำงานเนี่ยสามารถไปแพร่ได้ทุกๆคนนะฮะ
กรณีนี้ก็คือทำให้มันมีการแพร่กระจายเป็นวงกว้าง และไม่แพร่กระจายเป็นในวงที่ควบคุมได้เนี่ยก็จะต้องมีการปิดครับ
เพราะว่าคือเราไม่สามารถตามคนที่ป่วยได้แล้วทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ป่วยหมดเลย
คือเอางี้ถ้าสมมุติภาษาชาวบ้านอย่างดิฉันเนี่ยคือหมายความว่าคือมีจำนวนคนติดจำนวนมากถูกไหมคะ
คือจำนวนมากและกระจัดกระจายฮะคือคงไม่ใช่จำนวนมากอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดจำนวนมากแล้วอยู่ในวงอย่างเช่นสมมติถ้าเกิดคนที่สนามมวยติดหมดเลยเนี่ยแต่ว่าทุกคนเนี่ยเราสามารถตามได้หมดในคนในครอบครัวซึ่งคนในครอบครัวไม่ได้ติด จำนวนมากเนี่ยแล้วก็จัดกระจายเนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดเมื่อใดที่มีการกระจัดกระจายเนี่ยทำให้การควบคุมเชื้อโรคเนี่ยมันยากมาก เราต้องมีการปิดกรุงเทพครับเพราะไม่งั้นเราก็ไม่สามารถจะควบคุมได้
แล้วแล้วมีมีแนวคิดที่จะยังไม่ถึงขั้นปิดกรุงเทพแบบเข้มงวดสุดได้ไหมคะแต่ว่าเป็นลักษณะที่จังหวัดอื่นๆได้นำร่องใช้ไปแล้วเช่นแบบอาจจะเข้มงวดหน่อยสำหรับการเข้าออกกรุงเทพอันนี้ท่านถามบนพื้นฐานที่ท่านก็ทราบว่ามันก็ค่อนข้างยากนะคะคือเข้มงวดทางเข้าออกคัดกรองคนเข้าออกอะค่ะ
ครับคุณจอมขวัญอย่างที่คุณจอมขวัญคงจะยกตัวอย่างถ้าผมเข้าใจถ้าผมเข้าใจก็คือที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดอุทัยธานี

ซึ่งจังหวัดอุทัยธานีและบุรีรัมย์เขาก็มีมาตรการคล้ายๆกันแต่เขาบอกเขาคือปิดเมือง แต่กิจกรรมคนที่บุรีรัมย์ก็ยังทำงานอยู่คนที่อุทัยธานีก็ยังทำงานอยู่อ่า อ่า

การตรวจวัดคนที่จะเข้าพื้นที่ก็ไม่ได้ว่าตรวจวัดได้ทุกอำเภอทั้งหมดโดยรอบเลยฮะ

จะเป็นตรวจวัดแค่ด่านแล้วก็บางด่าน ดังนั้น เขาอาจจะเรียกว่าปิดอุทัยหรือว่าปิด บุรีรัมย์

แต่ว่าเดี๋ยวคงได้ตามเรื่องของกรุงเทพอยู่ก็อาจจะแทบทุกวันนะคะ
ยังไงขอบคุณโฆษกตอนนี้ก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะคือในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ย
คือจริงเป็นจุดที่ควรจะควบคุมอย่างเข้มงวดก็จริงนะคะ
แต่เพียงแต่ว่าเอาล่ะเขาก็จะมีมาตรฐานในการคิดในการใช้มาตรการของเขา

เพราะว่ากรณีเรื่องของคนที่ไปนั่งทานข้าวดื่มกินด้วยกันเนี่ยนะคะกรณีหนึ่ง
แต่ที่น่าห่วงมากคือกรณีสนามมวยค่ะ
เพราะคนจำนวนมากแล้วการสืบสวนโลกต่อไปเรื่อยเนี่ยอันนี้รอดูค่ะ

หมดเวลาแล้วอีกสักครู่ข่าวบันเทิงนะคะสวัสดีค่ะ